ไทยลงสนามรอบแรกกลุ่ม ซี นัดสองเจอรัสเซียครับ
ก็เริ่มได้ดีนำไปก่อนสองเซตแรกด้วยนะครับ
แต่ว่ารัสเซียเนี่ยได้เปรียบรูปร่างก็พลิกกลับมาชนะ สามเซตที่เหลือนะครับ
ไทยก็แพ้ไปสองต่อสามเซตสกอร์เนี่ย
แล้วก็แพ้ สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า แล้วก็ เก้าต่อสิบ
มีเพิ่มเป็นสามคะแนนนะครับอยู่อันดับสามของกลุ่มสี่
หัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับก็บอกว่าถึงเกมนี้จะแพ้แต่เป็นกำลังใจที่ดี
สำหรับทีมไทยในเกมต่อไปครับ
หลังเกมพิมพิชยากกรำที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ สิบเก้า คะแนน
ก็มีอาการหมดแรงขาอ่อนและเดินไม่ไหวนะครับ
ต้องถึงมือรุ่นพี่อย่างวิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับ

โดยทีมชาติไทยจะเล่นนัดสามกับตรีแดดแอนโทเบโกนะครับ
วันที่สองตุลาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที

แต่ว่าดูสีหน้าแล้วก็อาจจะไม่ถึงขั้นน่าเป็นห่วงมาก

วันนี้ไม่มีการแข่งขันนะครับทีมวอเล็กบอลสาวไทย